มาอัปเดตกันต่อนะคะข่าวคราวของกับครอบครัวสุขสรรค์ครอบครัวนี้นะคะ
ก็คือครอบครัวของแม่เบ้นกับพ่อมิ๊กนะคะ
อย่างที่ทราบตอนนี้เขามีลูกสามคนแล้วนะคะ

พ่อเบ้นกับแม่เบ้นกับพ่อมิ๊กค่ะ

ลูกสาวสุดเลิฟนะคะออกงานอีเวนต์ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ก็พิเศษมากค่ะเมื่อวานนี้ตรงกับวันเกิดของน้องปริมค่ะ
ลูกสาวคนโตค่ะปีนี้อายุหกขวบแล้วคุณผู้ชม

ซึ่งถ้าใครติดตามครอบครัวนี้เขาก็ทำรายการยูทูปด้วย

ก็เลยขออัปเดตพัฒนาการของลูกทั้งสามคนกันหน่อยค่ะ
ซึ่งคุณแม่เบ้นกับคุณพ่อมิ๊กนะคะบอกนะคะว่า
ตกใจเหมือนกันหกปีผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ
ยังจำโมเมนต์วันที่อยู่โรงพยาบาลได้เลยนะคะ
ทั้งสามคนคาแรคเตอร์ก็ต่างกันออกไป
คนหนึ่งติดพ่อคนหนึ่งติดแม่นะคะ
แต่ว่าก็เป็นหกปีที่มีความสุขมากค่ะ
บอกด้วยนะคะว่าการมีลูกเนี่ยทำให้ครอบครัว
มีสีสันในชีวิตเหนื่อยหน่อยแต่ก็ไม่เหงาค่ะ
ส่วนประเด็นนะคะใครหลายคนก็ถาม
จะดันลูกเข้าวงการตามรอยคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า
ทั้งคู่บอกเลยนะคะว่าไม่คิดจะดันเข้าวงการ
แต่ถ้าวันหนึ่งลูกเดินมาบอกว่าอยากจะเข้าวงการ
ก็พร้อมสนับสนุนแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวล

เราไปฟังเสียงคุณพ่อคุณแม่กันหน่อยนะคะ
เร็วจริง
แต่ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขอะเนาะ
มีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามมันจะวุ่นหน่อย
แต่ว่ามันก็ทำให้เราแบบเป็นหกปีที่แบบแฮปปี้อะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเขาชอบวันหนึ่งก็อาจจะได้
แต่ไม่ได้ส่งเสริมแต่ถ้าเขาชอบก็จะสนับสนุน

คงอาจจะ รอโตไปเลยดีกว่า
ละค่ะก็รอโตไปเลยนะคะ
ส่วนใครที่เป็น เอฟ ซี ของพี่เบ้นนะคะ

เพราะว่าล่าสุดนะคะพี่เบ้นประกาศผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
เร็วนี้รับรองว่าจะได้เห็นผลงานใหม่ของแม่เบ้นพรชิตาแน่นอน

อยากจะบอกว่าอยากทำพิธีกรแบบรายการสด
กลับมาทั้งทีก็อยากแบบทำงานให้มันแบบ
ให้คนจำได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าปกติจะแห่มาเฉย
จะไม่ได้ไปนั่งแบบเต็มที่
หรือแบบทำรายการเต็มที่ใช่
อันนี้ก็จะเป็นการกลับมาครั้งแรกที่กลับมาค่ะ
ก็รอลุ้นนะคะรับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ
เพราะว่างานนี้เนี่ยค่ะพี่เบ้นเนี่ยเตรียมฟิตหุ่นเลยนะคะ
เพื่อมาลุยงานพิธีกรชิ้นใหม่ชิ้นนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
ก็รอพี่เบ้นแล้วกันนะ ว่าจะ comeback อย่างเฉิดฉายหรือเปล่า ค่ะ